มาดูอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
กรณีที่อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่
มีพฤติกรรมชู้สาวกับน้องนักเรียนหญิงชั้นม๒
คือก่อนหน้านี้มีแชทไลน์หลุดออกมาเรียกกันว่าเที่ยวรัก

อันนี้เกิดขึ้นตอนช่วงเดือนมกราคมต้นปี
มกราคมต้นปีที่ผ่านมา
หลังจากนั้นคุณแม่ของน้องก็ไปแจ้งความ

วันนี้ล่าสุดค่ะสารจังหวัดบัวใหญ่
ก็มีคำตัดสินออกมาแล้ว
โดยให้จำคุกสิบปีสี่เดือน
จำเลยแต่จำเลยให้การที่เป็นประโยชน์
ก็เลยรับสารภาพแล้วก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงทุก
คงโทษจำคุก ห้า ปี สอง เดือน โดยไม่รอลงอาญาค่ะ
เมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ศาลจังหวัดบัวใหญ่นะคะ
ก็ได้มีการตัดสินคดีระหว่างพนักงานอายการจังหวัดบัวใหญ่
โจทย์กับนายณฐาพบบุญทองโทอายุห้าสิบปี
เป็นจำเลยแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ของอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
สำหรับนายณฐาพบเป็นอดีตผู้อำนวยการเนี่ย

ก่อนหน้านี้พฤติกรรมก็ลักษณะนี้ค่ะ
ชอบเป็นชู้กับนักเรียนไปจีบนักเรียน
น้องนักเรียนสาวๆอะมสองมสามไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวแต่ว่าล่าสุดคดีที่เกิดขึ้นที่คุณแม่ไปแจ้งความเนี่ยนะคะวันนี้ศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้ว
กระทำของนายณฐาพบเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ

ฐานกระทำอาณาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากปีดามารดาเพื่อการอนาจารย์
และฐานพรากเด็กอายุ สิบห้า ปีไม่เกิน สิบแปด ปี
โดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจไปด้วยเพื่อการอนาจารย์
รวมแล้วทั้งหมดโทษจำคุกคือสิบปีสี่เดือน
คงโทษเหลือจำคุก ห้า ปี สอง เดือน โดยไม่รอลงการลงโทษ
เนื่องจากเป็นการกระทำผิดต่อสิทธิ
จึงไม่มีการรอลงอาญาค่ะ
มีอีกหนึ่งคดีนะยังไม่หมดนะอันนี้คดีนี้จบไปแล้ว
นะคือสารตัดสินแล้วสารชั้นต้นตัดสินแล้ว
ส่วนจะอุทธรณ์จะอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
สำหรับคดีแรกนี่ก็เป็นคดีแชทนักเรียนที่รักจ๋า

ก่อนปีใหม่นะคะช่วงเดือนธันวาคม
มีคุณแม่ท่านหนึ่งมาแจ้งความนะคะหลังจากที่เห็นข่าวนี้เขาก็เลยบอก
พอท่านนี้เคยกระทำลักษณะคล้ายกันกับลูกดิฉันเหมือนกัน
เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงคุณแม่อธิบายแบบนี้
บอกว่ามันเป็นช่วงที่จะมีการเข้าค่ายพักแรม
พอโทรมาบอกคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวจะไปรับน้องเข้าค่ายพักแรมเอง

คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ยนะคะพอไปรับปุ๊บ
น้องคนนี้ขึ้นมาในรถพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
ในขณะที่ขับรถไปพอเอามือมาจับต้นขามาลูบ
แล้วก็เสนอ สองพัน บาทมีเพศสัมพันธ์กัน

คดีนี้เป็นคดีระหว่างพนักงานอายการจังหวัดบัวใหญ่เป็นโจทย์นะคะ
ส่วนนายณฐาพบบุญทองโทอันนี้เป็นจำเลย
อันนี้คดีนี้สารแจ้งความผิด
ก็คือฐานความผิดกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
คดีนี้สารนัดสืบพยานโจทย์จำเลยในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาคมนี้
โดยนายกิติพงศ์มณีวงศ์อายการจังหวัด
ประจำสำนักงานอายการสูงสุดเป็นเจ้าของสำนวน
และส่วนในคดีแรกหากจำเลยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาสารชั้นต้น
ก็คือสารจังหวัดบัวใหญ่ที่มีคำพิพากษาออกมา
จำเลยก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายในหนึ่งเดือน
นับตั้งแต่วันที่อ่านคำพิพากษา

สำหรับคดีนี้สืบเนื่องมาจากกรณีที่นายณฐาพบบุญทองโท
ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมานี่เลยคุณผู้ชม
ถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีถูกร้องเรียนว่ามีพฤติกรรมชู้สาวกับน้องนักเรียน
มสองของโรงเรียน
มีหลักฐานเป็นนี่เลยค่ะเป็นข้อความสนทนาแชทไลน์
ต่อมาสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา
นครราชศรีมาเขตหกมีคำสั่งย้ายด่วนให้นายณฐาพบ
ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่
พร้อมกับมีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็มาในวันนี้ศาลก็มีคำพิพากษาในที่สุดนะคะ
ก็คือจำคุกสิบปีสี่เดือน
แต่จำเลยให้การที่เป็นประโยชน์ยอมรับสารภาพ
ก็เลยคุกเหลือห้า ปีกับสองเดือน ห้า ปีสองเดือนค่ะ